ลงใต้ดีกว่าไปจังหวัดสตูนค่ะจะพาไปดูหนุ่มกลุ่มหนึ่ง
เขามาทำอาชีพที่บางคนก็อาจจะบอกว่าแปลก
บางคนอาจจะว่าไม่แปลกแต่บอกเลยว่าทำรายได้ให้พวกเขาอย่างดี
เฮ้ย อะไรอะแล้วกางมุ้งเอาไว้ตรงนั้นอะเขานอนตรงนั้นเลยเหรองงไหม
เขาไม่ได้นอนตรงนั้นค่ะแต่เขากางมุ้งครอบจอมปลวกค่ะคุณ
แล้วที่เห็นเมื่อสักครู่คือปลวก
กันยุงเข้าไปกัดจอมปลวกเหรอครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาป้องกันอะไร
เพราะว่ากางมุ้งเนี่ยมันต้องมีเหตุอยู่แล้วแหละนะคะ
เขาไม่ได้กางกันเล่นนะคุณนะ
เขาเอามาสร้างเป็นอาชีพได้จริง
มาดูชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
เขารวมตัวกันออกมาหาแมงเม่า

แมงเม่าว่าปลวกนี่แหละ
ใช่ค่ะการหาของพวกเขานะมันแปลกตรงที่ว่า
เขากางมุ้งครอบจอมปลวกแบบนี้
คือเขาจะเอาไม้มาปักเป็นสี่เสาแล้วก็เอามุ้งมากางคอบไว้
คุณสุชาติพลาอาจหนึ่งในผู้ที่ออกมาหาแมลงเม่า

ไอ้เจ้าแมลงเม่าหรือแมงเม่าเนี่ยเป็นอาหารชั้นดีของปลาชะโอน
ซึ่งนักตกปลาจะทราบกันดีว่าเป็นเหยื่อตกปลาอันโอชะ
เขาก็จะเรียกไอ้เจ้าที่หาอยู่เนี่ยว่า
แมลงเม่าตรงเกี๊ยะ
ซึ่งช่วงกลางวันจะออกสำรวจจอมปลวกตามสถานที่ต่าง
บริเวณนั้นเนี่ยนะคะจะมีจอมปลวกอยู่ประมาณร้อยแห่งได้
พบนะมันจะมีแบบว่าแมงเม่าออกมาจากรู
เขาก็จะเอามุ้งมากางเอาไว้
เพื่อกันไม่ให้มันบินหนีบินไปไหน
เหมือนครอบให้มันอยู่ในนั้นนะคะคุณ
ไม่ได้กันมดกันยุงอะไรเหมือนที่คุณครอบนะ
แต่เขากันมันจะบินหนี
พอมันบินขึ้นมามันจะมาติดมุ้ง
มันก็จะติดมุ้งเนี่ยมันจะบินขึ้นมาติดมุ้งอยู่ช่วงประมาณเย็น

เพราะว่าแมงเม่ามันจะบินไปหาอะไร

ใช่มันจะออกเย็นกลางคืนเพื่อจะบินออกไปหาแสงไฟ
มันก็เลยบินขึ้นมาแล้วติดมุ้งค่ะ
พอติดมุ้งอยู่เขาก็จะมาเก็บมุ้ง
แล้วก็มาคัดเอาแมงเม่าออกไปเพื่อไปส่งขาย
เข้าใจแล้วแมงเม่าชอบบินเข้าหากองไฟ

ใช่แล้วบอกแล้วอย่ามาเล่นกับไฟ

คือเขาจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าร้อยจนถึงเจ็ดร้อยบาท

แล้วแต่ละวันรายได้จากการเก็บแมงเม่าขายอย่างนี้

ใช่เป็นอาชีพที่แปลกแล้วก็น่าสนใจแล้วก็

ในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงมกราคม

เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนคุณเปิดไฟคุณจะเริ่มเห็น
หน้าบ้านจะมีแมลงแล้วมันจะเป็นฤดูการของเขาด้วยนะช่วงนี้ก็จะเยอะ
เขาก็เลยออกมาเหมือนแบบว่าเก็บแมงเม่าไปขายสร้างอาชีพสร้างรายได้
เคยเดินผ่านพวกกองแมงเม่าที่มันบินกันมาเยอะ

เดี๋ยวคุณอ้าปากทำไม

คุณผู้ชมเป็นอย่างผมไหมเวลาผ่านไอ้พวกกองแมงเม่า
ที่มันบินกันเยอะแล้วเราจะแบบ
คำถาม เพราะเราคิดว่ามันจะเข้าปากเราอยู่ด้วยเลย
ทำไมคุณไม่เดินเลี่ยงตรงที่ไม่มีแมงเม่า

เออเรื่องของแมลงเม่าก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ